เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปทานอีกที่หนึ่ง

เป็นไอศครีมที่จัดหนักได้จัดเต็มเหมือนกัน

วันนี้เราจะจัดแบบบุฟเฟ่บุฟเฟ่

ร้านนี้จริงเขาดังอยู่ที่จังหวัดอายุทยา
แต่ว่าโดนเหมาไปขายอยู่ที่จังหวัดอ่างทอง

นี่แหละเข้าคิวยังก็แจกฟรี

แต่เดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปว่าทำไมถึงฟรี

ไอศกรีมบุฟเฟ่ไฮโซของนายกัมพล
สุวรรณประเสริฐอายุห้าสิบสามปี
เจ้าของร้านไอศครีมเจ้าดังแห่งจังหวัดอายุทยา
โอ้โหที่เขาดังเพราะว่าคนขายเนี่ยแต่งชุดสุดเท่
สะดุดตาใส่สูตรผูกเน็กไทยสวมกางเกงสแล็กขายาว

ผู้ที่มาชิมกันนักแลล่ะครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยที่เป็นข่าวเขาบอกว่ายืนต
ไอศกรีมให้กับชาวบ้านตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองไปขาย
ที่นั่นไงมีคนเหมาไปแล้วก็ที่หน้าร้านเนี่ยเขาติดป้ายบอกลูกค้าให้หยิบถ้วยแล้วก็ตักเครื่องใส่ได้เองตามอำ
ก็คือมีหน้าที่ตักไอศครีมใส่ถ้วยให้เท่านั้นใช่

ทั้งข้าวเหนียวข้าวโพดถั่วเหลืองสับปะรดมันเชื่อม

ใช่ครับจะใส่ครบทุกอย่างจะใส่เท่าไหร่ก็
ขอให้ใส่แล้วมันอยู่ในแก้วอย่าไปหกเรียราช
ใส่เครื่องเต็มถ้วยแล้วก็ไม่ต้องใส่ไอติม

สำหรับงานนี้นะครับเขาบอกว่าชิมกันได้ฟรีอย่างที่ผมบอก
เพราะว่าทางผู้ใหญ่ใจดีขององค์การบริหารส่วนตำบลผงเพง
เหมามาแจกชาวบ้านนะครับที่เข้าร่วมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่
เป็นที่ถูกอกถูกใจผู้ที่มาเข้าคิวรอชิมอย่างมาก
เจ้าของร้านไอศครีมบุฟเฟ่ไฮโซบอกว่า
ไอศครีมที่จังหวัดอายุทยามานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นพ่อค้าขายไอศกรีมธรรมดาแต่ก็ขายไม่ค่อยดี
กระทั่งเกิดแนวความคิดเรื่องของการแต่งกายเพื่อสร้างจุดเด่นและสีสัน
ดูดลูกค้าจนเป็นที่ฮือฮาของชาวบ้านแล้วก็พากันตั้งชื่อว่า
ไอศครีมไฮโซ
ธยานี่ยังไม่มีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับด้านไอศครีม ก็เลยมาคิดทำรสแบบนี้ขึ้นมา ตอนแรกก็ขายธรรมดานะไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์ พอใส่แต่งตัวใส่สูทผูกไทนี่ออกไปขายลูกค้าเยอะเยอะเป็นหลายเท่าของของเมื่อก่อน ก็เลยตักเครื่องไม่ทัน ตักเครื่องให้ไม่ทันก็เลยทำเป็นบุฟเฟ่ต์ก็ปล่อยให้ตักเองก็เป็นบุฟเฟ่ต์มาเลย โอ้โหที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้นี่

บอกว่าปกติไอศครีมบุฟเฟ่ไฮโซจะตระเวนขายในจังหวัดอายุทยานะ
แต่บางวันก็จะมีคนเหมาไปออกงานตามจังหวัดต่าง

พากันไปแห่ชิมกันจำนวนมากเลยทีเดียวล่ะครับ
อย่างนี้ก็เหมาไปขายที่อ่างทอง
แต่ปกติแล้วคุณพี่เขาขายอยู่ที่อายุทยาที่เดียวนะคะ
ถ้าเป็นไปได้อยากให้น้องใบตองเหมามาขายที่ไทยรัฐทีวี
ทำไมคุณชนะไม่เหมาดิฉันจะได้ทานด้วย
มีคุณผู้ชมเป็นห่วงพาไปดูบุฟเฟ่บ่อย
ระวังผอมนะพิธีกรทั้งสอง